เศรษฐากั๊กคำตอบปรับเกณฑ์แจกเงินดิจิทัล
โอ้โหเมื่อวานนี้พอมีข่าวมานะ

โอ้โหอยากจะจนกันเป็นแถวเลยคุณผู้ชมครับ
แล้วก็คราวนี้อนุกรรมการก็ปวดเหตุ
เล็กเสนอสามทางให้วงใหญ่ตัดสินใจ ใช่ โอ้โหวงใหญ่บอกเสนอมาเยอะเหลือเกิน แล้วเดี๋ยวต้องดูนะว่าสมมติในสามแนวทางอะ
มีสิทธิ์ที่จะไม่เอาเลยสักแนวทางไหม เออก็มีแนวทางนี้

ทางที่หนึ่งตัดทิ้งกลุ่มที่มีเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน บาท
หรือและหรือและหรือขออภัยและหรือมีเงินฝากเกินหนึ่งแสนบาท
ถือว่าคุณนั้นเป็นคนรวย
แนวทางนี้จะเหลือผู้ได้สิทธิ สี่สิบสาม ล้านคนครับ
ก็จะใช้งบประมาณไปหน่อสี่แสนสามหมื่นล้านบาท
ทางที่สองคุณอยู่กลุ่มไหนกลุ่มนี้หรือเปล่า
ตัดซะกลุ่มที่มีเงินเดือนเกิน ห้าหมื่น และ
หรือมีเงินฝากเกินห้าแสนบาท
และจะไม่ได้รับสิทธิ

แนวทางนี้จะเหลือ สี่สิบเก้า ล้านคน
ใช้งบประมาณไป สี่แสนเก้าหมื่น ล้านบาทครับ
ทางที่สามให้สิทธิเฉพาะ
เฉพาะผู้ยากไร้ใครล่ะจ๊ะยากไร้ผู้ยากไร้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่ะ
ซึ่งมี สิบห้าถึงสิบหก ล้านคน
ใช้งบประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาท

นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยบอกว่า
รับทราบแล้วนะแต่ยังต้องหารือกับ
เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ

เพื่อจะสรุปให้ชัดนะครับ
กลุ่มเป้าหมายจะเหลือแค่ไหนนะ

ท่านนายกรัฐมนตรีระบุว่าขณะนี้

ใจเย็นใจเย็นนะ

ขอเวลาศึกษาอีกนิดฟังเสียงท่านนายกครับ
ข้อคิดเห็นทุกข้อคิดเห็นไม่อยากพูด
ให้เกิดเป็นประเด็นแตกย่อยเล็กๆนะครับไม่อยากให้มาตอบทีละข้อหนึ่งหรือข้อสามหรือข้อเจ็ดนะครับขอ

ยังไม่ได้ตอบว่าจะลดอะไรยังไงคุณก็ถามนะผมไม่ได้บอกผมจะลดผมยังไม่ได้บอก

อยากให้ก่อความสับสนทางด้านทางด้านอยากจะตอบก็ตอบให้หมด นะครับ
ไม่รู้ว่า
นางสาวสิริกัญญาตันสกุลฮะ
นางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักก้าวไกลครับ

ตั้งข้อสังเกตบอกว่าที่เปลี่ยนเงื่อนไข
เพราะรัฐบาลบอดจี้

หลงประเด็นไปกับหลักเกณฑ์ใหม่ปัญหาจริงคือไม่มีเงินครับ
หลังจากกู้ออมสินไม่ได้นะฮะแล้วต้องหันไปใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ซึ่งก็พบว่างบไม่พอนะครับสามารถเกลี่ยงบมาใช้ได้เพียงแค่ปีละหนึ่งแสนล้านบาทเท่านั้นนะ
ถึงปรับหลักเกณฑ์ให้เหลือผู้รับประโยชน์
สี่สิบสามล้านคนเนี่ยก็ยังต้องตั้งงบประมาณถึงสี่ปีนะจ๊ะ

แล้วร้านค้าที่ไหนเขาจะรอละสี่ปี
ถ้านโยบายนะฮะถูกคิดมาอย่างดีอย่างรอบครอบ
คงไม่ตกม้าตายเรื่องหางบประมาณไม่ได้แบบนี้
นโยบายดีไม่ใช่ใครก็คิดได้ครับ

นี่ ทีนี้พอฟังเงื่อนไขฟังหลักเกณฑ์ นะฮะ
เอาจริงนะเราก็ต้องฟังเสียงสะท้อนของประชาชนด้วย
ระหว่างที่น้ำแข็งกำลังเล่าข่าวในมุมคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้
อยากให้คอมเมนต์มามาคุยกันหน่อยใน Facebook ก็ได้ฮะ

เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเราไปที่พังงาเราไปถามเสียงสะท้อน
อันนี้คือเราไปแค่กลุ่มเดียวเองนะเราไปคุย
มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วคนที่ไม่เห็นด้วย
สำหรับคนที่เขาเห็นด้วยคือเขามองว่าไงรู้ไหม

อย่าว่าแต่หมื่นนึงเลยให้คนจนสองหมื่นยังให้ได้เลย
แต่คนที่เขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยเขาบอกว่าไง

ไหนคุณหาเสียงตอนแรกไว้อะอายุสิบหกปีขึ้นไปแล้วคือแบบ
คือเข้าใจว่าคนกลุ่มใหญ่จะได้
ลืมนะคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณใช้เกณฑ์ว่า
เงินเดือน สองหมื่นห้าพันหรือเงินเดือน ห้าหมื่นอา
แต่ถ้าคนคนนั้นน่ะภาระเขาเยอะ
คือดอมกำลังจะบอกว่าต่อให้ฉันมีรายรับ

ผมถามคำหนึ่งได้ไหมคุณผู้ชมครับ
เงินเดือนเยอะภาระเยอะจริงไหม
ผมว่าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอบว่าจริง จริง
จริงนั่นแหละนะครับนี่แหละมันไปมัดไว้ตอนหาเสียง
ใช่ไงทีนี้เอาลองไปคุยกับอย่างนักธุรกิจ
เราไปที่พังงาเรา เจอ คุณอภิเดชหิโตปกรณ์ อ่า อ่า

เห็นด้วยนะที่รัฐบาลแจกเงินดิจิทัลเนี่ย
การปรับหลักเกณฑ์แจกให้เฉพาะคนจน

ถึงมือคนจนอย่าว่าแต่มือนึงเลย
สองหมื่นก็ยังแจกได้และอย่างหนึ่งจะแจกอะ
ควรจะแจกให้ได้จำนวนคนมากพอ
เพราะถึงจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้

มันเป็นการใช้งบประมาณที่ถึงมือชาวบ้านโดยตรง
มันดีกว่าการใช้งบผ่านทางข้าราชการ

อันนี้เขาก็สะท้อนมาลองฟังดูค่ะ ต้นครับและอย่างอย่างหลักเกณฑ์ที่ให้แจกคนจริงคนจนจริงๆผมก็เห็นด้วย ก็ถ้าแจกจริงๆได้คนจนจริงๆก็ อย่าว่าแต่หนึ่งหมื่น

ย้อนไปดูที่พี่พูดเลยอะพี่เบิร์ต

เมื่อกี้ที่บอกว่าผู้ยากไร้
หรือว่าคนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีอยู่เท่าไหร่
ล้านใช่ไหม สิบ ห้าถึงสิบหก ล้านคน เออ ใช่

โอ้โหกลุ่มนี้ สามารถใช้แบบให้เป็น
ถ้าเกิด สองหมื่น นี่คือจากงบ
ล้านบาทก็จะเป็น สามแสนล้านบาท

เป็นการใช้งบประมาณที่ถึงมือประชาชนโดยตรง
ดีกว่าใช้งบประมาณผ่านทางข้าราชการหรือนักการเมือง
ผมว่าพี่เขามองเห็นอะไรเขาถึงพูดแบบนี้

กันเพราะเรา ฟังฝั่ง เห็นด้วยไปแล้วใช่ ไหม อ่าดีดีดีดี ครับครับ
อันนี้เนี่ยเอ่อเป็นพี่น้องเกษตรกรค่ะ อ่า
พี่คณิตพี่คณิตบอกว่าผมไม่เห็นด้วยนะ
การปรับหลักเกณฑ์จะแจกเงินดิจิทัลเนี่ย

เอาจริงเอาตรงเลยให้บอกเลยก็ได้
ผมนี่แหละเลือกพักเพื่อไทย
แล้วเพื่อไทยเคยหาเสียงเอาไว้ไง
แจกให้ทุกกลุ่มทุกคนไม่เลือกปฏิบัติไง

ผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เลือกพรรคเพื่อไทยใน
ในครั้งการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ผมคิดว่าการแจกเงินดิจิตอลเนี่ย

ได้หาเสียงก็คือแจกทุกกลุ่ม
พอมาเป็นรัฐบาลแล้วแยกย่อยไปว่า
กลุ่มนี้ได้กลุ่มนี้ไม่ได้
คนยากจนได้คนยากไร้ได้

ผมคิดว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติไป
ขัดแย้งกับตอนที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงในตอนแรกนะ
ส่วนที่ไปแยกกลุ่มหรือว่า

นี่ไงเอาจริงนะเราคุยกับคุณผู้ชม

คุณผู้ชมหลายคนก็ส่งข้อความมา
นี่อย่างคุณผู้ชมที่ส่งข้อความมาบอกว่าเนี่ยเหมือนกับแบบแจกของลุงตู่เลย
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเลือกแจกเฉพาะกลุ่มผู้ยากไร้
มันจะเหมือนนโยบายแบบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ครับ

ถ้าแจกเงินหนึ่งหมื่นบาทแล้วทำให้ประเทศชาติมีปัญหาเศรษฐกิจพัง
หรือถ้าแจกแล้วเป็นช่องทางของการคอรัปชั่นของนักการเมืองหยุดเถอะครับ

อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะทุกมุมมีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ
บางคนก็บอกว่าควรนำเงินไปพัฒนาสาธารณูปโภค
หรือบริการของภาครัฐอันนี้ฟรีสำหรับทุกคน
แล้วทุกคนเข้าถึงได้จริง
ต้องรอดูท่าทีของท่านนายกเศรษฐานี่แหละ

แต่พอมีเสียงสะท้อนมีแรงเสียดทานมา

คืองานนี้นะดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม